มีรถแท็กซี่ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคนในพื้นที่ค่ะ
เขาขับรถผ่านไปเขาก็หวังว่าจะได้มีลักษณะมีลูกค้ากลับมาด้วย
เขาก็เลยจอดเพราะว่าเห็นคิวรถแท็กซี่อยู่แถวนั้น
พอเข้าไปจอดเท่านั้นแหละค่ะมีแท็กซี่มาเฟียเจ้าถิ่น อืม
ลากมีดมาเลย เขาถ่ายคลิปไว้เลย โอ้โห มีดยาวด้วยนะ

ไรเหรอครับพี่ เป็นไรเหรอครับเมื่อกี้

ตรงนี้จอดได้ไหมพี่ ถ้าไม่ได้ผมจะไปนะ
นี่ไงเขาก็ถามตรงนี้จอดได้ไหมพี่ ค่ะ
ถ้าไม่ได้จะได้ไป คือเห็นอย่างนี้ใจคอไม่ดีหรอคะ
ไปเถอะค่ะนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเห็นคลิปนี้แล้วค่ะไปคุยกับเจ้าของคลิป
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลการุณเวชถนนพหลโยธินค่ะ
คลองหลวงปฐุมธานีนะคะ นายสงกรานอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวยะโสธรค่ะเป็นคนถ่ายคลิปบอกว่าตัวเองกับเพื่อน
ขับรถแท็กซี่หลังจากที่กินข้าวเสร็จขับผ่านจุดนี้
เห็นรถมันต่อแถวยาวเลยก็เลยไปจอดต่อแถวบ้าง
เพื่อรอรับผู้โดยสารเผื่อจะได้คนเข้ากรุงเทพ
แต่จอดสักพักค่ะมีแท็กซี่คันที่ต่อท้ายมาแซงขึ้นไป
แล้วเพื่อนผมซึ่งจอดอยู่ด้านหลังของของผมเองเนี่ย
ก็เดินโวยวายไปว่าทำไมแซงคิวแซงไปได้ยังไง
ผมก็ต่ออยู่เนี่ยกลุ่มเจ้าถิ่นพวกนั้นไม่พอใจค่ะ
โวยวายลักษณะจะจะคือยังไม่ได้ทำนะคะจะรุมทำร้าย
เพื่อนผมก็เลยรีบวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
ส่วนแท็กซี่ซึ่งอยู่ด้านหลังเป็นกลุ่มวินเจ้าถิ่นไม่พอใจค่ะ
วิ่งไปที่รถหยิบมีดมาเพื่อที่จะไล่ฟัน
และข่มขู่เพื่อนของผมด้วย ฟังเจ้าของคลิปค่ะ
แล้วก็เพื่อนผมที่อยู่ข้างหลังผมก็เดินไปโวยวายว่า
อ๋อทำไมแซงคิวแซงไม่ได้ยังไงผมต่อแถวอยู่เขาพูดอย่างนี้ครับ
แล้วก็กลุ่มพวกนั้นก็เลยไม่พอใจโวยวายจะรุมทำร้าย
เขาก็เลยรีบวิ่งขึ้นมาขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
แล้วก็กลุ่มพวกเสื้อดำไปรุมต่อว่าเขา
แล้วก็อีกคนที่อยู่ข้างหลังผมวิ่งไปถือมีดมา
เพื่อจะไปไล่ฟันเขาไปข่มขู่เขานะครับ
ผมก็เลยตีเนียนว่าไม่รู้จักกัน
แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเสื้อซ่อนไว้เพื่อถ่ายคลิปนะครับ
คุณสงกรานบอกว่าตรงนั้นเป็นวินแท็กซี่หรือเปล่า
เขาก็ไม่แน่ใจคือคือแท็กซี่เหมือนเขาจะรู้กันนะคะ
ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือว่ารถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยนะ
เขาจะรู้กันว่าถ้าตรงไหนมีวินเขาจะไม่ไปทับลายทับซ้อนกันนะคะ
คือเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ไงว่าตรงนั้นมันเป็นวินหรือเปล่า
ก็เห็นต่อแถวกันแบบนี้นึกว่าเป็นทางสาธารณะ
ถ้าทางสาธารณะทุกคันก็จอดได้รับผู้โดยสารได้
ตัวเขาเองบอกว่าไม่เคยผ่านทางนี้มาก่อนก็เลยไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าไม่น่ามีนะหมายถึงว่าไม่น่ามีการที่จะต้องจับกลุ่มเป็นมาเฟียแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวขนส่งไปดูหน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ยังมีทางพันธุ์ตำรวจตรีสิงหาเฟื่องแก้วสารวัตรจราจรสพคลองหลวงนะคะ
ที่พูดถึงกรณีนี้ล่าสุดบอกว่า
แจ้งไปแล้วค่ะสองข้อหากับแท็กซี่คนที่ถืออาวุธมีดลงไปขู่จะทำร้ายแท็กซี่อีกคันนะ
ก็คือข้อหาพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็จอดรถกีดขวางการจราจรค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบทะเบียนรถทราบว่าผู้ครอบครองรถคือนายสมศักดิ์สอนดีอายุห้าสิบเอ็ดปี
วันนี้ก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
นายสมศักดิ์คนขับแท็กซี่ที่ถืออาวุธมีดเนี่ยสารภาพบอกว่า
จากนั้นเขาก็ลงจากรถแล้วให้ของลับไปทั่ว
ลุงเขาบอกเขาโมโหค่ะ เห็นจอดอยู่ข้างหน้าก็แค่จะเอามีดออกมาจะไปฟันต้นไม้ที่อยู่ข้างถนน อ่าเขาบอกเขาจะไปฟัน ต้นไม้ แต่อีกคนขับแท็กซี่อีกคนนึงอะเขาคิดไปเองว่าจะเอามีดไปฟันทำร้ายเขาปกติเนี่ยคุณลุงไม่ได้พกมีดตลอดเวลาค่ะเป็นคนหาเช้ากินค่ำ มีประวัติดีมาตลอด ไหนไหนคะ เออเออเออ โอ้ค่ะ
เก็บเงินเก็บทองผู้โดยสารเอาไปคืนให้แล้ว
จริงตรงนั้นไม่มีวินใครมาก่อนก็จอดก่อน

อันนี้เป็นคำชี้แจงจากอีกฝั่งหนึ่ง
เราก็ฟังไว้แต่ว่าตำรวจเขาจะพิจารณาเองนะคะ